ที่บ้านกอกยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่เราอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เพราะว่าเมื่อวานมันก็มีบุคคลหนึ่งที่ออกมา
ไลฟ์เฟซบุ๊คคุณวันอยู่บำรุง
โอ้โหออกมาไลฟ์เลยถึงเรื่องนี้บอกเห็นแล้วมันไม่สบายใจ
เขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือลุงพลเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัย

ลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยไม่ใช่ฮีโร่
ทำไมถึงมีแฟนคลับอะไรขนาดนั้น
ทำไมต้องมีแฟนคลับทำไมถึงต้องให้บวชเป็นเจ้าอาวาส
แล้วจะกลายเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของคนในหมู่บ้านกอก
ผมพูดเองอาจจะไม่มันไปฟังเสียงคุณวันเลยครับ

อยากรู้ลุงพลไปทำอะไรมามีแฟนคลับ ไปแข่งโอลิมปิกได้เหรียญทองมาเหรอ ฮะ
เฮ้ย สตินะครับพี่น้องแฟนคลับลุงพลอย่ามาด่าผมนะ
แฟนคลับวันอยู่บำรุงก็มีนะผมไม่ได้ว่าลุงพลทำผิด
เพียงแต่ผมแปลกใจว่าลุงพลก็ไปทำอะไรให้กับประเทศชาติ
ถึงได้มีแฟนคลับขนาดนี้ นี่มีบางคนบอกว่าอยากให้ลุงพลบวช บวชเป็นพระเป็นผู้นำ
จะได้เป็นผู้นำเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนหมู่บ้านกกอกโอ้แม่เจ้ามึงบ้าไปแล้ว
นี่ พูดแล้วเมียผมก็ดู
อยู่ เนี่ย อะไรกันเนี่ย

แล้วขอบคุณคุณวันอยู่บำรุงมากเปิดไทยรัฐทีวีน่ารักมากแล้วเมื่อกี้กล้องแพนไป

แต่คุณลุงพลก็ตอบกลับคุณวันเหมือนกันนะ ใช่ใช่

ลุงพลบอกว่าก็นานาจิตตังแล้วแต่คนจะคิด
เพราะมันเป็นเรื่องของความชื่นชอบความชื่นชมส่วนตัว
แล้วอยากเรียนเชิญให้คุณวันอยู่บำรุงเนี่ย

แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าที่ลุงพลเขามีแฟนคลับเพราะอะไร
ก็เลยมีสาวเป็นแฟนคลับกันไปแต่ว่าอีกหนึ่งประเด็น
เงินบริจาคเนี่ยลุงพลก็มาเปิดใจ
ก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยที่มีการบอกว่า
เปิดรับบริจาคหรือเปล่าลุงพลก็บอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ได้เปิดเป็นคนเปิดรับบริจาคนะ
แต่ว่าเป็นกลุ่มคนที่ชื่นชอบลุงพลเนี่ยเขาไปดำเนินการกันเอง
จะมีเพียงเงินที่คนที่ดูข่าวต่างประเทศแล้วก็โอนเข้ามาช่วยทำบ้าน
นั่นแหละเขาบอกว่าตอนนี้ได้เงินประมาณห้าหมื่นบาท
ส่วนที่มีข่าวมีชาวบ้านมาเยี่ยมมาให้กำลังใจ
ลุงพลบอกว่าคงจะเป็นเพราะว่า สงสารนะคะที่ตัวเขาเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ก็เลยมาเยี่ยมมาผูกคอไม้ข้อมือตามประเพณีก็แล้วแต่จะให้เงินติดมาด้วยเล็กๆน้อยๆ
ซึ่งลุงพลเนี่ยก็บอกว่าเงินที่ได้เนี่ยนะก็นำไปซื้อน้ำซื้ออาหารนี่แหละ
เอามาไว้ให้กับชาวบ้านที่เดินทางเนี่ยมาให้กำลังใจก็เอามาให้กินกันนั่นแหละไม่ได้ไปไหน
สุดท้ายแล้วก็ต้องรอให้ตำรวจเขาตัดสินเนาะว่าใครเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วใครเป็นผู้ต้องหา
แต่ว่าก่อนอื่นไปฟังเสียงลุงพลก่อนว่าจะพูดว่าอย่างไรนะฮะ
เขาก็ผูกแขนก็ให้เงินติดไม้ติดมือไม่ใช่เงินบริจาคผมไม่ได้เปิดบริจาค
คุณวันจะมาก็ได้นะครับมาผูกแขนก็ใส่ใส่เงินให้ผมสักร้อยก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับ
ผมไม่ได้ร้องขอครับเพราะว่าทุกคนที่มาเนี่ยมาให้กำลังใจ
แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีเงินติดมือให้เล็กน้อยช่วย

ถามตรงเลยตอนนี้เงินบริจาคได้ครับมีเท่าไหร่
ท้ายก็ไม่รู้นะว่าคุณวันจะไปตามคำเชิญชวนของลุงพลหรือเปล่า

เรื่องของคดีก็ตามกันต่อแปดสิบกว่าวันเข้าไปแล้ว